คุณผู้ชมจำเรื่องรถกู้ภัยของพี่เอ๋ได้ไหม
พี่เอ๋ที่บอกว่าได้ยินเสียงแบบ

แล้วก็สงสัยว่านั่นวิญญาณของยายแดงศพที่พี่เอ๋เคยไปรับมาหรือเปล่า
บอกว่าเมื่อวานนี้จะไปหาหมอปลาไม่ใช่เหรอ?
หมอปลามาแล้ว หมอปลาทำงี้นะมาอ้าวเหรอมาแล้วเหรอ

นั่นคืออาการเวลาเขาสัมผัสได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเดี๋ยวบอกนะพีคจริงฮะ นอกจาก
นอกจากคุณยายแดงที่แฝงร่างของพี่เอ๋เนี่ย
มันยังมีวิญญาณอื่นที่รับมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แย่เว้ย
เห็นอาการของหมอปลาไหมคุณผู้ชมฮะ

อาเจียนกันมาสี่ห้างานติดแล้วนะ

พี่เอ๋เนี่ยตอนนั้นบอกว่าไปเจอวิญญาณยายแดง
อยู่รถตัวเองที่ดัดแปลงเป็นรถกู้ภัย

แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในที่ต่าง
พอพี่เอ๋เปิดท้ายรถหมอปลาหาวจะอาเจียน

บ่งบอกได้ว่าหมอปลาสัมผัสอะไรได้

ไม่ได้มีแค่วิญญาณยายแดงที่พี่เอ๋เจอ
มีวิญญาณคนตายอีกหลายรายเลยที่ติดอยู่ในรถ

ก็เพราะตอนเอาศพคนเสียชีวิตขึ้นรถ
คุณเอ๋ไม่ได้เชิญวิญญาณอย่างถูกวิธี

หมอปลาทำยังไงทำพิธีส่งวิญญาณสิครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วโยงปลายสายสินอีกด้านกับทูบสิบหกดอกครับ
แล้วก็จะมีรูปถ่ายของยายแดงผู้ตายที่พี่เอ๋ไปรับมา
แล้วก็มีการสวดมนต์ปัดเป่าดวงวิญญาณ

และดวงวิญญาณอื่นในรถสู่พบภูมิที่ดี

นี่รูปของยายแดงอยู่ในมือหมอปลา
หลังจากนั้นครับหมอปลาให้พี่เอ๋ดื่มน้ำมนต์
ทันทีที่ดื่มน้ำมนต์คุณผู้ชมฮะ

แล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยราดหัวพี่เอ๋
เพื่อจะไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป
หลังจากนั้นนี่ตบหลังตบหลัง
แล้วเขาก็เอารูปของยายแดง
ไปเผาครับเพื่อให้ดวงวิญญาณของยายแดง

นี่คุณผู้ชมสรุปคือที่พี่เอ๋ขับรถมา

แล้วก็เล่าเรื่องราวให้หมอปลาฟังเลยนะ
สุดท้ายคือพี่เอ๋เล่าว่าอะไรรู้ไหม
ว่า ช็อตที่ไปรับศพของยายแดง
ญาติของยายแดงยื่นบุหรี่ให้กับพี่เอ๋
แล้วพี่เอ๋ก็คิดว่าเออญาติให้

สุดท้ายบุหรี่นั้นญาติเขาฝากไปไปให้ยายแดง

นี่คือมันอาจจะเป็นจุดนี้หรือเปล่า

ปกติผมเป็นคนสูบบุหรี่อยู่แล้ว
แล้วจริงเขาสูบนะวันละซอง

แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นคุณผู้ชม
กลายเป็นพี่เอ๋สูบวันละสามซอง

เป็นเพราะว่าแบบโดนยายแดงมาแฝงร่างหรือเปล่า
เพราะยายแดงก็สูบบุหรี่ถูกต้องค่ะ
นี่แหละแต่พอหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดเนี่ยนะคะ
พี่เอ๋เขาบอกเลยเขาบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้น

เพราะอย่างน้อยเนี่ยพอหมอปลาทำพิธีให้แล้ว

จะได้ไม่ต้องกลัวรถกู้ภัยคันนี้อีกนะคะ
แล้วก็มีอุทาหรณ์เตือนใจด้วยไง
ว่าไม่ควรรับของคนตายแม้ว่าญาติของคนตายจะมอบให้
นี่แหละประเด็นคือบุหรี่ของยายแดงที่ให้มาเนี่ยยังไม่ได้แกะด้วย
ญาติเหมือนกับก็ให้ไงตัวพี่เอ๋เองก็รับมาไม่รู้ไง
พอมารู้อีกทีหนึ่งอ๋อเหมือนก็จะฝากให้กับยายแดง
แล้วก็มาเกิดอาการแบบนี้จนต้องมาพึ่งหมอปลานะคะ
ครับย้ำอีกทีนะฮะใช้วิจารณญาณด้วยคุณผู้ชมฮะ